มาดูคนซวย สองพันสิบแปด กันหน่อยนะคะ เรียกว่าซวยซ้ำซ้อนเลยนะคะ
เป็นสาวเจ้าของร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะคะ
ถูกขโมยรถกระบะที่เพิ่งจะซื้อมาเอาไว้ส่งของจอดไว้หน้าร้าน
ตื่นขึ้นมาอ้าวหายไปแล้วผ่านไปอีกสี่วันถูกกระชากสร้อย
ขณะที่กินข้าวอยู่ที่หน้าร้านของตัวเองนะคะ

ค่ะ ขึ้นมานั่นอ่านั่นเนี่ยเนี่ยมาแล้วรถ อืมนั่นน่ะ อืม

นี่ค่ะนั่งทานข้าวอยู่ที่หน้าร้านของตัวเอง

รถจักรยานยนต์มาแล้วเอื้อมมือไป
ล้วงไปที่คอได้สร้อยแล้วก็กระชาก
หงายไปเลยแบบนี้นะคะ
ทุกคนตกใจนะคะวงแตกอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ

แต่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไงคะตามไม่ทันนะคะ
แต่นี่เป็นการโชคร้าย

ครั้งที่สองของผู้หญิงคนนี้นะคะ
นางสาวสุภาพรยายองอายุสี่สิบเก้าปี

อยู่ในหมู่บ้านบัวทองธานีถนนตลิ่งชันสุพรรณ

บวกไปอีกสี่วันถูกกระชากสร้อยแบบนี้

ที่สภบางบัวทองทั้งสองเหตุการณ์แหละ
แต่จนถึงขณะนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย

นะคะ เอาเล่าเหตุการณ์ความซวยของเธอกันหน่อยนะคะ
ครั้งแรก สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาจอดรถกระบะยี่ห้ออีซูซุ
ไว้ฝั่งตรงข้ามหน้าร้านของตัวเองจอดไว้รถคันนี้เป็นรถที่เอาไว้ไปซื้อของ
นะคะซื้อของส่งมาขายร้านขายของชำตัวเอง
ตื่นเช้าขึ้นมาเปิดร้านเตรียมขายของรถหายไปแล้วค่ะ
ทุกวันนี้นางสาวสุภาพรต้องใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างบรรทุกของไปส่งลูกค้า
ลำบากมากเลยเหนื่อยเป็นสองเท่านะคะเพราะต้องบรรทุกหลายเที่ยวไม่เหมือนรถกระบะ
ผ่านไปสี่วัน สิบหก พฤศจิกายน สองทุ่มกว่า
นั่งกินข้าวอยู่หน้าร้านกับเพื่อนคนร้ายก็มากระชากสร้อยจากด้านหลังเนี่ยนะคะ
ตอนนี้หลบหนีลอยนวลเหมือนกันนะคะฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ
ได้ทองคำขาวหนักสามบาทแล้วก็ได้ลูกของพ่อไปด้วยเป็นเลี่ยมทอง
คำขาวหนักสามบาท แล้วก็ได้ รูปของพ่อไปด้วย เป็น เลี่ยมทอง มูลค่าทั้งหมดรวมเท่าไหร่ครับประมาณ ประมาณเจ็ดหมื่นแปดค่ะ ค่ะ
เฉพาะสร้อยวันที่หายเนี่ย เจ็ดหมื่นแปด รถกระบะเนี่ย หกแสนกว่าบาท
คือสิ่งที่มันมีค่าแล้วก็มันประเมินราคาไม่ได้มากกว่านั้นคือ
รูปคุณพ่อที่เลี่ยม ทองไงคะแล้วก็วันนี้เป็น วันพ่อด้วย อ๋อ เป็น ร็อกเก็ต อ่า
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะขอให้ตำรวจช่วยกันตามจับคนร้ายให้ด้วย
เพราะไม่ใช่เธอคนเดียวนะในหมู่บ้านแห่งนี้
บอกว่าหลายคนเนี่ยโดนไปแล้วไม่เฉพาะแค่ตัวเธอเองทุกวันนี้เนี่ย
ไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวทั้งทั้งที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
มีคนอยู่กันพลุกพลาดเป็นพันครัวเรือน
เขาบอกว่าโจรที่นี่ชุมยิ่งกว่ายุมซะอีกนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นนทบุรีนะคะภาพกล้องวงจรปิดชัดเจนนะคะ
ขอร้องให้ตำรวจจับกลุ่มตัวให้หน่อยนะคะเอามาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เป็นนาทีที่คนร้ายนี่เป็นกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะร่างท้วม
เดินมาเนียนยืนอยู่ข้างโต๊ะเจ้าของร้านแล้วพอทุกคนเผลอ
เดี๋ยวมือขวาเขานะ หยิบโทรศัพท์มือถือ ใส่กระเป๋าตัวเอง
แล้วก็เดินออกไปเนียนเนียนแบบนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จำหน่ายแก๊สกันตะวัดแก๊สค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรี
ผู้หญิงคนนี้มองซ้ายมองขวาแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปเนี่ยนะคะ
นางสาวสิริเกตนพสิริเจ้าของร้านพาผู้สื่อข่าวไปดูที่โต๊ะบัญชี
ที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดซึ่งเธอวางโทรศัพท์มือถือไว้ตรงนี้แหละ
แล้วก็บอกว่าช่วงนั้น เพิ่งทานข้าวเสร็จ กำลังจะเอาจานเนี่ยไปเก็บในห้องครัวหลังร้าน ยี่ห้อ อะไรครับ
แป๊บเดียวเองเธอคิดว่ามันแป๊บเดียวไงก็เลยวางของไว้ที่หน้าร้านนะ
คำว่าแป๊บเดียวเนี่ยนะคนร้ายเห็นว่าแป๊บเดียวเหมือนกันที่จะก่อเหตุได้
ก็เดินเข้ามาคว้าโทรศัพท์มือถือออกไป
ลูกน้องไปส่งแก๊สไม่มีใครอยู่หน้าร้านตอนนั้นก็ทุกอย่างมันพอดิบพอดีไปหมดเลยนะคะ

ตัวเองเสียดายข้อมูลอยู่ในนั้น เป็นข้อมูลของลูกสาวแล้วก็เป็นข้อมูลของลูกค้าด้วยนะคะ ใช่
ว่าถ้าเอามาคืนจะไม่เอาเรื่องเพราะอยากได้ข้อมูล

โทรศัพท์มือถือมันราคาก็พอดิบพอดีพอใช้งานได้
มีรูปของลูกสาวด้วยเสียดายนะคะ
ค่ะ อะ สองเหตุการณ์ที่นำมาฝากกันนะคะ
แล้วก็มาเตือนคุณผู้ชมว่าถึงแม้ว่าจะเป็นปัจจุบัน
ก็ยังมีกลุ่มมิจฉาชีพที่ยังก่อเหตุแบบนี้นะคะ